คุณผู้ชมคะข่าวนี้นี่ เตือนภัยเตือนใจกันจริงๆ เชื่อไหมน้ำแค่นิดเดียวอะ น้ำสักสิบเซนที่อยู่ในกระป๋องอยู่ในกะละมังอาจ ทำให้เด็กตายได้นะ ครับ จริง เออ ครับ อืม ใช่ครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับเด็กขวบสิบเดือนค่ะน้องตกลงไปในเนี่ย หน้าจุ่มลงไปในถังสีที่ทางบ้านเนี่ยเอามารองน้ำเอาไว้วางอยู่หน้าบ้าน
แล้วน้องอะนะตอนนั้นพอหัวจุ่มลงไปช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เด็กขวบกว่าๆค่ะ น้องหมดสตินะแล้วทีนี้ทำยังไงต้องรีบส่งโรงพยาบาลปั๊มหัวใจอาการน้องจะเป็นยังไงบ้าง ครับ ครับ
ใช่คุณผู้ชมเพราะว่าเด็กจมอยู่ในน้ำแค่นี้ในถังในแกลลอนสีเนี่ยห้านาที
ถ้าเกือบห้านาทีนี่คือแย่แล้วนะเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่ร้านเช่ารถจักรยานยนต์นะคะ
ซอยเย็นสบายพัทยาใต้ที่หนองปลือบังละมุงชนบุรีค่ะนี่อันนี้คือน้องเนี่ยนะคะ ครับ
อาการสาหัสนะน้องต้องใส่เครื่องช่วยหายใจอยู่นะฮะ
น้องหนึ่งขวบสิบเดือนนะคะตกลงไปในถังน้ำ
แล้วตอนที่ระหว่างเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยนะแม่กับตาของน้องเนี่ย
ขี่มอเตอร์ไซค์อุ้มน้องเนี่ยจะมาโรงพยาบาลระหว่างทางค่ะ
น้องคอปเตอร์วัยหนึ่งขวบสิบเดือนตอนนั้นน้องไม่หายใจแล้ว
หมอรับตัวน้องมาก็รีบปั๊มหัวใจก่อนเลยค่ะแล้วก็นำตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลเมืองพัทยา
คุณผู้ชมปั๊มหัวใจจนหัวใจน้องกลับมาเต้นอีกครั้งหนึ่ง
มีชีพจรกลับมานะฮะ แต่แต่ตัวน้องยังไม่สามารถหายใจเองได้
นี่ไงคะก็เลยต้องใส่เครื่องช่วยหายใจไว้แล้วก็ย้ายไปรักษาต่อที่ศูนย์เด็กเล็กที่โรงพยาบาลชลบุรีนะคะ
คุณผู้ชมแหล่งน้ำในบ้าน นิดเดียวเท่านั้นเองคุณกระป๋องกระแป๋งเมื่อกี้
ใครจะคิดว่ามันจะทำให้เด็กเป็นได้ขนาด นี้ ค่ะ เด็กจม น้ำได้นะฮะ
นี่คุณแม่ของน้องนะเมื่อกี้คุณแม่อายุยี่สิบเก้าปีเล่าให้ฟัง
บอกว่าน้องคอปเตอร์เดินตามคุณยายออกมาหน้าบ้าน
จังหวะนั้นน่ะไม่มีใครเห็นนะมาเห็นอีกทีนึงอะ
หัวน้องทิ้มลงไปในถังน้ำมันเป็นถังสีที่เอามารองน้ำค่ะ
ถังขนาดยี่สิบลิตรก็คิดว่าเอ๊ะน้องคอปเตอร์ลูกชายน่ะ
น่าจะก้มหน้าลงไปในในถังนี้ไหมหลังจากนั้นพลาด
คุณผู้ชมนึกออกไหมพอเด็กถ่วงน้ำหนักตัวเองไม่ได้
หัวทิ้มลงไปขาลอยขึ้นมาแล้วคนมีคนมาช่วยก็รีบ
เอาตัวน้องเนี่ยขึ้นมาจากถังน้ำแต่กว่าจะมีคนมาเห็นน่ะ
เกือบห้านาทีอยู่เหมือนกันนะคะแล้วตอนแรกนะแม่บอกว่า
เห็นสภาพลูกหัวใจแม่จะสลายเลยค่ะ
ยายก็เดินไปหลังบ้านแล้วยายไม่รู้ว่าน้องอะ
เดินตามแล้วมันจะมีถังถังน้ำถังสีอะค่ะ ถังสี
น้องน่าจะเล่นอยู่ตรงนั้นเพราะว่า มาเห็นอีกทีก็คือน้องแบบจมไปแล้วอะ
เหมือนแบบขาชี้ขึ้นมาแล้วอะประมาณห้านาทีค่ะ
คุณหมอบอกว่าน้อง หัวใจกลับมาเต้นนะคะ
แล้วก็แต่ว่ายังหายใจเองไม่ได้ตอนนี้ก็รอส่งตัวไปชลบุรี
มันก็ไม่ได้คิดว่าจะมาเกิดกับเรานะเพิ่งเห็นแก่เขา
เราอยากให้ดูลูกดูหลานดีๆนะคะอะไรที่มันแบบมันเกิดแล้วมันเอาคืนมาไม่ได้แล้ว
โอ้โหหัวใจแม่ เนี่ยเห็นสภาพแบบนี้เมื่อกี้ที่ดูกันอยู่ยังคุยกับคุณสืบสกุลอยู่เลย ครับ
น้ำเกือบครึ่งถังเหมือนกันนะถือว่าเป็นระดับน้ำที่สูงนะคุณผู้ชม
เพราะว่าแค่หัวเด็กลงไปคือถ้าเกิดจมูกอยู่ใต้น้ำโอกาสในการหายใจมันก็ยากไง
หน้าเนี่ยจมลงไปนะแล้วน้องตัวเล็กนิดเดียวคุณผู้ชมถ้าดูรูปน้องดูคลิปน้องที่แบบขี่จักรยานเล่นอยู่ในบ้านแบบนี้นะ
อายุหนึ่งขวบสิบเดือนเองอะ
จะแบบเดินได้สักสักช่วงนึง ใช่ค่ะแล้วเขายังทรงตัวยังอะไรไม่แข็งแรงหรอก
ดังนั้นทำยังไงมีอยู่สองวิธีคือจัดการคว่ำพวกแหล่งน้ำในบ้าน
กับอีกวิธีหนึ่งที่จำเป็นเลยคือไม่ให้คลาดสายตา
คำว่าไม่ให้คลาดสายตานี่คือต้องดูอยู่ในตาตลอดเลยจริงนะ
แม้จะอยู่ในบ้านนะนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะข่าวนี้เป็นอุทาหรณ์ได้อย่างดีนะครับ
เราก็ให้กำลังใจครอบครัวของน้องคอปเตอร์นะขอให้น้องหายดีนะฮะ